คุณผู้ชมคะมีวัยรุ่นพัทยาเขาแค้นตำรวจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจเขาตั้งด่าน
ตรวจหาสารเสพติดแล้วก็ตำรวจขอตรวจปัสสาวะ

ตำรวจกำลังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่นะคะ
แล้วก็ถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายที่หน้าผับ
ตำรวจเขาเล่าให้ฟังว่าไปเจอกันในผับ

พี่ใช่ไหมที่จับเพื่อนผมแล้วก็เดินจากไป
พอออกมาจากผับตำรวจกำลังที่จะขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์
ปรากฏว่าก็นี่แหละค่ะอย่างภาพเมื่อสักครู่นี้
มีกลุ่มวัยรุ่นมารุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ

และคนสองมาคนสามมาเนี่ยมารุมกันเนี่ยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
วัยรุ่นอย่างที่เห็นใส่เสื้อยืดใส่กางเกงขาสั้น

รถล้มแล้วก็รุมเตะรุมกระทืบกันนะคะ
ดังแชร์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่า
กลุ่มโจพัทยารุมกระทืบตำรวจบาดเจ็บ
คาดล้างแค้นที่เคยโดนตรวจปัสสาวะ
หลังพบผงคล้ายยาเคติดอยู่กับธนบัตร
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
นี่แหละค่ะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังตำรวจภูทรเมืองพัทยา
ก็รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน
ตำรวจที่ถูกทำร้ายคือสิบตำรวจรีนัทธวุฒิขรัวทองเขียว

แล้วก็มีวัยรุ่นอย่างที่บอกค่ะเดินไปถามในผับว่าพี่ใช่ไหม
ที่จับเพื่อนผมแล้วก็เดินออกไป

ก็มีผู้ชายวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นกาดของผับ
จับตัววัยรุ่นได้หนึ่งคนในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนอื่นเนี่ยก็รู้ว่าเป็นวัยรุ่นแก๊งห้วยใหญ่
หลบหนีไปนะคะจับได้คนเดียว
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มที่เคยถูกสิบ
ตำรวจรีนัทธวุฒิจับกลุ่มตอนตั้งด่าน
ในซอยหม่อมหลวงชื่นใจเมื่อสามเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
คือเขาพบเศษผงสีขาวคล้ายกับยาเค
ก็เลยตรวจหาสารเสพติดขอตรวจปัสสาวะ

ทำประวัติเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัว
ก็เลยคาดว่านี่แหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุ
คาดว่านี่เป็นสาเหตุนะที่ทำให้วัยรุ่นกลุ่มนี้โกรธแค้น
พอสบโอกาสบังเอิญไปเจอที่ผับ
ก็เลยเรียกพักพวกมาดักรอแล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย

ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองพัทยาบอกว่า
ล่าสุดตอนนี้นำตัวนายจักรพันธ์หรือเก่ง
มโนธิรกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้ต้องหาที่จับได้ในวันเกิดเหตุ
ส่งฟ้องสารตัดสินจำคุกสองเดือนยี่สิบวัน
ความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีรวบรวมพยานหลักฐานจนรู้แล้วว่า
คนอื่นที่ไปร่วมรุมทำร้ายด้วยเนี่ยเป็นใครบ้างหลบหนีไปไหน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการออกตามล่าตัวมาลงโทษตามกฎหมาย
คาดว่าจับได้เร็วนี้นะคะ

จากการจากการที่จับกุมได้คนหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดที่เราไล่
ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีอยู่สี่คนนะครับสี่คน
ซึ่งในสองคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับของของการ
ในกลุ่มของการ ติดยาเสพติด